พาไปดูพฤติกรรมคนขับรถกระบะสุดกลางค่ะคุณผู้ชมจอดรถกลางถนนเลยนะคะ
แล้วเอามีดลักษณะเป็นมีดดาบหรือมีดดายาลงมาจะจัดการคู่กรณีค่ะ
เห็นไหมคะ นี่ค่ะ
เออเออ ใช่เห็นไหมเห็นไหม ยาวเฟ้ยเลยอะ
เออผู้ก่อเหตุลงมาสองคนนะคะ

เอาชีวิตไว้ก่อนนะคะอย่าไปเสี่ยงอะไรกับพวกแบบนี้นะคะ

รถบนถนนก็ขับไปสิพี่เขาก็วิ่งหนีไปก่อนนะ

เออนี่ค่ะแล้วเอามีดไปเก็บแบบนี้
เดี๋ยวนี้มีดแบบนี้ปืนเอ่ย
หาง่ายกว่ายากันยุงอีกนะคะ
หาง่ายกว่าสัญญาณไวไฟอีกนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้ไอ้เหตุการณ์นี้เราไปตรวจสอบแล้วนะคะ
ว่ามันเกิดขึ้นบริเวณถนนพะหนโยธิน
หน้าห้างแม็กโครรังสิตจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ที่กำลังช่วยคนเจ็บจากอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์ล้มบริเวณใกล้กัน
ก็เนี่ยค่ะก็เข้ามาสอบถาม
แล้วก็มีการประสานกับตำรวจให้มาตรวจสอบด้วย
คือได้เรื่องนี่นี่เห็นไหมคะ
ได้เรื่องว่าทราบว่าก่อนหน้านี้
รถส่งของเขามีปัญหาปาดหน้ากันไปปาดหน้ากันมา
แต่ยังไม่ชัดนะคะว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายเริ่มก่อน

ทะเบียนรถกระบะตู้ทึบคันที่ก่อเหตุ
พบว่าเอ้าชื่อคุณผู้หญิงเป็นชื่อผู้ครอบครองนะฮะ
ก็เลยมีการออกหมายเรียกมาสอบปากคำ
ส่วนผู้ก่อเหตุตอนนี้ตำรวจเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ทำร้ายผู้อื่นและพกพาอาวุธมีด
ไปในเมืองสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ
ชาวเน็ตบอกว่าแหมแสดงความคิดเห็น
น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์แบบพฤติกรรมแบบนี้กลางสุด ดอม
ดอมว่าเขาเตรียมการ์ดไว้ยัง

แล้วตอนนี้ชาวเน็ตเรียกร้องให้บริษัทต้นสังกัด
ของผู้ชายสองคนนี้ปลดออกนะคะ

ไม่ได้หรอก เออแล้วดูสิคะดูสิ อืม นะฮะเออ อื้อหือ